คุณผู้ชมครับจากกรณีที่ผู้ปกครอง
ของเด็กๆโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นเนี่ยออกมาร้องเรียนอีกแล้วนะฮะบอกว่าอาหารกลางวันของเด็กๆที่ทางโรงเรียนจัดให้เนี่ยโอ้โหมันด้อยคุณภาพมากมีเมนูอย่างเดียวนะฮะมีข้าวกะเพราไก่ข้าวไก่กรอบขนมปังกล้วยน้ำว้าสุกมีอยู่แค่นั้นประมาณนี้
ควรจะได้รับโภชนาการจากอาหารครบทั้ง ห้า หมู่ อาจจะมีผัดผักผักต้มหรืออะไรสักอย่างนะฮะแต่ปรากฏว่าโรงเรียนแห่งนี้ไม่มีเขาก็เลยมีการร้องเรียนกัน
นี่ก็เหมือนเดินตามรอยของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่สุราธานีเลยนะ
เรื่องของขนมจีนคลุกน้ำปลานะครับ

ผู้มนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
ประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่ง
พอภูมิพัฒน์เรืองแหล่
ลงนามในคำสั่งให้ย้ายนายอภิชาติลานาเหล่า
มนวยการโรงเรียนอนุบาลขอนแก่น
ให้ไปช่วยราชการที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา

พร้อมมีคำสั่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงให้เสร็จ

หลังจากมีผู้ปกครองเข้าร้องเรียนต่อศูนย์ดำรงธรรมขอนแก่น
ให้ตรวจสอบคุณภาพอาหารกลางวันของเด็กในโรงเรียนแห่งนี้
ด้านของพอโรงเรียนอนุบาลขอนแก่น
เชิญผู้แทนผู้ปกครองเข้าพบเพื่อทำความเข้าใจ
พร้อมกล่าวขอโทษผู้ปกครองโดยรับปากว่าต่อไป
ทางคณะครูจะดูแลและตรวจสอบเรื่องอาหารที่ผู้ประกอบการ

และจะไม่ปล่อยประละเลยเหมือนที่ผ่านมา
เพื่อให้เด็กนักเรียนได้รับประทานอาหารที่มีคุณภาพนะครับ
ขอให้ความมั่นใจกับท่านผู้ปกครองว่าทางคณะผู้บริหารและคณะกรรมการ
จะกำชับและพัฒนาแก้ไขปรับปรุง
ให้ ลูกหลานนักเรียนได้รับอาหารที่สมบูรณ์
แล้วก็มีการปรับปรุงพัฒนาให้เป็นที่พอใจ
เพราะกรณีที่ผู้ปกครองเอามาร้องเรียน
แล้วก็เอาภาพมาแฉเลยบอกว่านี่คืออาหารกลางวันลูกชาย
ไม่อยากจะเชื่อถ้าไม่เห็นกับตา

หิวหิวตลอดหิวทุกวันเลย

คือคุณแม่เอาภาพอะไรรู้ไหมคุณ
ก็ภาพเหมือนในหม้อมีแค่ข้าวผัดกะเพราคลุก
แล้วก็ตักใส่ถาดหลุมให้เด็ก
ตักแค่นั้นแหละมีข้าวกับกะเพราคลุก
แต่ไม่มีหมูชิ้นไม่มีผักไม่มีผลไม้ไม่มีอะไรเลยนะ

แท็กนี่หรืออาหารกลางวันแฮชแท็กปัญหาระดับประเทศ
แท็กโภชนาการทางอาหารอยู่ไหน

ขณะที่องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น
เสวนาเรื่องการบริหารจัดการอาหารกลางวันนักเรียนให้เป็นไปอย่างมีคุณภาพ
โดยนายสุธิพงศ์อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ
ซึ่งเป็นโปรแกรมใช้จัดสำหรับอาหารกลางวัน
เพื่อให้โรงเรียนวางแผนและบริหารจัดการงบประมาณได้อย่างมีประสิทธิภาพ
และที่สำคัญอาหารก็จะเป็นอาหารที่มีโภชนาการแล้วก็มีคุณค่าต่อเด็กนะครับ
อีกทั้งทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำเป็นที่จะต้องหานักโภชนาการมาประจำแต่ละจังหวัด
ด้านของนายสง่าดามาพงศ์อุปนายกสมาคมโภชนาการแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปธรรม
ขอบคุณสังคมไทยที่ปลุกเรื่องขนมจีนคลุกน้ำปลาขึ้นมา
ซึ่งสอนให้เราได้รู้ว่าการโภชนาการสำคัญต่อเด็ก
ขณะที่บางคนก็มีภาวะโภชนาการเกินจนทำให้เป็นโรคอ้วน
ยังต้องพัฒนาครูและแม่ครัวอย่างจริงจัง
รวมถึงต้องจัดระบบควบคุมกำกับและติดตามไปยังจังหวัดต่าง
และเปิดโอกาสให้ครอบครัวชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการควบคุมอาหารกลางวันได้ด้วยนะครับ